ให้คุณผู้ชมดูคลิปคลิปนี้
เป็นคลิปที่หาชมได้ยาก

ม้าเทวดาณดอยอินทน
ธรรมดาเขาจะไม่ออกมาอวดโฉม

คราวนี้คุณผู้ชมจะได้เห็นภาพของม้าเทวดาด้วยตาของคุณเอง
ถ้าอยากดูแล้วไปดูคลิปกันนะฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะไม่ได้เห็นกันง่ายนะครับ
เพราะว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่ของอุทยานแห่งชาติดอยอินถนนนะครับ
เปิดเผยออกมาว่าทางอุทยานแห่งชาติสามารถที่จะบันทึกภาพ
ของกวางผาหรือว่าม้าเทวดา
ที่ออกมาหาอาหารในเขตอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์
จำนวน สามถึงสี่ ตัว ออกมาหากินอาหารและเดินเล่นกันอย่างมีความสุขนะครับ
โดยเป็นภาพที่ถ่ายได้โดยนายอินสอนศรีวิชัย
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์
ซึ่งถ่ายเมื่อวันที่ สามถึงสี่ กุมภาพันธ์นะครับ
หลังจากพบกวางผาออกมาเล็มย่าบริเวณหน้าผา
ที่ติดกับจุดชมวิวกิวแม่ปาน
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าไม่บ่อยนัก
ที่เจ้าหน้าที่จะพบเห็นกวางผาออกมาอวดโฉมยืนบนหน้าผา
เพื่ออาบแดดแล้วก็เล็มย่ากินเช่นนี้
คิดดูขนาดเจ้าหน้าที่ยังไม่ค่อยได้พบเห็นเลย
และคนอย่างเราเนี่ยคนที่ไม่ค่อยเคยขึ้นไปดูสัตว์ป่าแบบนี้

โอกาสที่คุณจะได้เห็นนะบางทีเป็นศูนย์เลยนะ
คุณแล้วดูสิภาพที่เราเอามาให้ดูมันมีช็อตที่เขามองกล้อง
เหมือนกับเขากำลังจ้องกล้องอยู่ด้วย
คือเมื่อวานนะทางกรมอุทยานเขาบอกเปิดเผยออกมา
เปิดเผยออกมาเป็นภาพถ่ายเป็นภาพนิ่ง
แต่ทีนี้ครับกรมอุทยานเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเผยคลิปให้ดู
แล้วเราก็ได้เห็นคลิปนี้แหละคุณเป็นคลิปนี่
เมื่อกี้เขามองกล้องอยู่แล้วก็หันไปแล้ว
คลิปนี้หาชมได้ยากจริงนะครับ
ซึ่งกวางผาหรือว่าม้าเทวดา
เป็นสัตว์ป่าสงวนที่หาชมได้ยากมาก
แล้วก็อยู่ในระยะใกล้ศูนย์พันธุ์นะครับ
ซึ่งทางอุทยานแห่งชาติดอยอินถนน
ก็พยายามที่จะปกปักรักษากวางผามาโดยตลอดนะครับ

เพราะว่าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์
เขามีการปิดพักพื้นที่ไว้นะครับในช่วงของโควิด
และทีนี้เขาก็เพิ่งจะเปิดเส้นทางศึกษาธรรมชาติ
กิวแม่ปานได้ตามปกติเมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เอง
แล้วก็เป็นวันที่สามารถที่จะบันทึก
วางผาหรือม้าเทวดาเอาไว้ได้นะครับ
และนอกจากนี้ก็มีนักท่องเที่ยวเริ่มเดินทางกลับมาเที่ยว
ที่กิวแม่ปานที่ดอยอินทนนท์แล้ว

แล้วก็พอข่าวนี้ออกไปหลายคนบอกว่า
อยากจะดูโฉมหน้าของเจ้ากวางผาของม้าเทวดาด้วย

คุณนั้นอาจจะผิดหวังได้เพราะว่าเขาไม่ออกมาอวดโฉมง่ายนะครับ
ซึ่งไม่บ่อยนักที่กวางผาเขาจะออกมาอาบแดดแบบนี้
และอีกอย่างที่บอกว่ากวางผาเป็นสัตว์ป่าหายากที่มีโอกาสศูนย์พันธุ
เพราะปัจจุบันนี้เขาจะหลบอยู่ในป่าอย่างเดียว
ไม่ออกมาหากินเป็นสัตว์ที่ระวังตัวมาก
กลัวมนุษย์มากหากรู้ว่ามีมนุษย์เข้าไปลุกพื้นที่ของเขา

ใช่คุณแล้วคืออย่างที่บอกพอโอกาสเห็นยาก
เอาจริงนะตอนแรกดิฉันเห็นแล้วดิฉันก็หาข้อมูล
กวางผาเลียงผามันต่างกันไหม

แต่ว่าตัวเนี่ยมันจะเล็กกว่าเลียงผานะวิธีการสังเกตนะคะ
อีกอย่างหนึ่งนะคุณฮะเขาบอกว่ากวางผาเนี่ยมันออกลูกได้ยากนะครับ
และตัวผู้จะไม่ค่อยมีแล้วในพื้นที่ตรงนี้นะครับ
ดังนั้นเวลาที่เขาผสมพันธุ์กัน
เขาผสมพันธุ์กันในเครือญาติในสายเลือด
ลูกที่ออกมาก็เลยอ่อนแอไม่แข็งแรงนะฮะและส่วนใหญ่ก็ตายไปนะครับ
แต่ทีนี้โอ้โหเจ้าหน้าที่ชื่นใจเลยที่เห็นแบบนี้ถ่ายคลิปแบบนี้ไว้ได้
แต่เจ้าหน้าที่ก็รบกวนนะสำหรับประชาชนและนักท่องเที่ยว
ที่จะขึ้นกิวแม่ปานดอยอินทนนท์ขอให้ท่านขึ้นไปเที่ยว
และท่านต้องทำตัวให้กลมกลืนกับธรรมชาติ
นั่นหมายถึงรักษาระบบนิเวศรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเอาไว้ด้วย
อย่าไปรบกวนสัตว์ป่าและพันธุ์นะครับ
มีภาพภาพหนึ่งนะคุณที่กวางผาตัวหนึ่งเนี่ย
ไปยืนใกล้กับกุหลาบหินพันปี
ซึ่งถือว่าเป็นพืชพันธุ์ที่เป็นสัญลักษณ์ของกิวแม่ปานด้วย
เป็นภาพที่สวยงามมากเพราะตอนนี้กุหลาบหินก็ออกดอกพอดีด้วย

เนี่ยคุณผู้ชมดูไว้เลยเราเอาคลิปมาให้ดูนะฮะ